อย่างแรกเลยผมอยากจะให้กำลังใจใครหลายคนที่แหมช่วงนี้ลำบากใจ
แล้วบางคนตกงงตกงานไม่มีอาชีพจะทำถูกไหม
วันนี้ผมมีมาแนะนำนะครับที่บ้านผมเอง
อย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร
โห พาไปร้านนี้ร้านรักกัน ชื่อ เราเรามา ชื่อดีน่ารักนะ

สีเขียว อ่าพอนึกออกไหมพอจะเดาได้ไหม
ไทยรัฐ ใช่ขายหนังสือพิมพ์แน่เลยจะบ้าแล้ว

เห็นใบด้วยใบ แต่เป็นกัญชาที่เขาได้รับอนุญาตแล้วนะ
เจ้าของร้านคือนายธนคินสิริดุสิตวงศ์นี่ร้านรักกันเนี่ยอยู่ใน ในเมืองเลยนะ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกบ้านผมเองแหละ
เขาเล่าว่าขณะนี้หลายธุรกิจเริ่มค้าขายไม่ดี
แต่สำหรับร้านรักกันไม่ได้รับผลกระทบอีกทั้งมีรายได้เพิ่มด้วย
จากการทำผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มอาหารที่มีส่วนผสมของ กัญชาพืชสมุนไพร
เขาบอกแบบนี้ว่าหลายคนเขาก็ปลดล็อกมาแล้วไงแต่มันก็ยังอยู่ในการควบคุมนะ
ตอนนี้ครับเขาขายแฟรนชายให้กับนักธุรกิจรายย่อยที่สนใจ
ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา
เดือนที่ผ่านมา เจ็ดร้อยสาขา เป็นชายเขาอะ ยังไงบ้าง
แล้วเขาบอกว่าลงทุนครั้งแรกเท่าไหร่รู้ไหม

ลองติดต่อสอบถามเขาดูแล้วกัน
แต่ถามว่าแล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรให้ได้ขายบ้างเรา

กัน มันก็ได้สรรพคุณทางยาอย่างอื่น

ลองดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง

กรีนเจลลี่กัญชา

คือเขาให้เอาไปแบบทำเครื่องดื่ม

แล้วผมว่าใครที่เป็นสายหวานน่าจะชอบสิ่งนี้

คือเป็นเหมือนน้ำเชื่อม

เอาไว้ไปปรุงอาหารอันนี้ แบบนี้นะจ๊ะ เยี่ยมคุณชนะ บอกไปหลายผลิต

ติดต่อไปได้เลยครับเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องนำไปเพียงแค่
บัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงตัวที่สำนักงานใหญ่ร้านรักกัน
ตั้งอยู่ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่หนึ่ง
บขศเก่าหาง่ายหาง่าย

เขาบอกว่าถ้าใครไม่มีเงินลงทุนเอาลองมาคุยกันดู
ทางร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าคุยกันถูกอกถูกใจแล้วจะไปลงทุนกันแล้วนะ
เขาจะมอบเครื่องดื่มสมุนไพรผสมกัญชาที่มีหลากหลายชนิดครั้งละห้าสิบขวด
ให้เอาไปขายในราคาขวดละสามสิบห้าบาท ค่ะ
ถ้าขายไม่หมดทำไง กินเอง ทำไงคะ

ขายไม่หมดเอาไปส่งคืนได้

เขาจะมีใบอนุญาตของทางร้านรักกันติดตัวเอาไว้ด้วย

เอาไว้แสดงให้กับใครได้ดูกันเดี๋ยวจะได้สบายใจว่า
เขาได้รับอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยทำถูกต้องตามกฎหมาย
เอางี้ละกันคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะอาชีพไหนนะผมให้กำลังใจดีกว่า
แล้วหลายคนก็รู้จักที่จะปรับตัว

ในการปรับตัวที่จะสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้
เยี่ยมไปเลยนะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กันและกันนะคะ